คุณผู้ชมครับคลิปต่อไปนี้เห็นแล้วมันไม่สบายใจ
ก็มีคำถามว่าทำไมต้องทำกันแรงขนาดนี้
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นผู้ป่วยทางจิตเวท
ก็ไปนั่งอยู่ที่ฟุตบาทหน้าร้านอาหารร้านค้าแห่งหนึ่ง
เหมือนจะไปขอตังค์น้องผู้ชายคนนี้ซึ่งเป็นนักศึกษา
น้องเขาบอกว่าผมไม่ให้แล้วผู้ป่วยคนนี้เหมือนจะควักอะไรมาทำร้ายผม
ก็เลยต้องป้องกันตัวแต่นี่คือวิธีการป้องกันตัวคือกระทืบเขาปางตาย

ลบคาเท้าไม่ใช่ครั้งเดียวกระทืบกระทืบเตะซ้ำอยู่แบบนั้น
จนเขาสมองบวมตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาล
ใช่เพราะว่าเลือดออกในสมองอยู่
ถูกต้องจะทำอะไรกันหนักขนาดนั้นอันนี้ญาติเขาฝากถามไปด้วย

ก็เป็นภาพวงจรปิดที่เห็นน้องนักศึกษาผู้ชายคนนี้
เอาเท้ากระทืบกระทืบกระทืบเตะแล้วก็กระทืบซ้ำ
ทั้งที่หัวทั้งที่หน้าของผู้ชายคนนี้
ผู้ชายคนนี้โดนกระทืบไปสิบครั้งจนสลบคาเท้ากองกับพื้นแบบนั้น
เพราะเขาไม่มีทางสู้อยู่แล้วนะครับ
แล้วสุดท้ายหนุ่มคนนี้เดินหนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าร้านอ้วนโอสดท่ามรถโคกสำโรงสะโบดลบบุรีครับ
ผู้ชายสวมชุดดำเนี่ยเขาเป็นผู้ป่วยทางจิตเวท
ทราบชื่อต่อมาคือนายพยอมอายุสามสิบหกปี

ทางญาติเนี่ยเขาก็มารู้ภายหลังว่าอ้าวถูกทำร้ายสุดท้ายก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
หลานสาวเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุคือเขามีบ้านอยู่นะมีญาตินะ

ก่อนเกิดเหตุน้าชายของเขาออกจากบ้านไปก็เขาก็หากันไม่เจอ
ก็ช่วยกันตามหาตามหาจนไปเจอว่าถูกทำร้ายตรงนี้
ก็เลยพาตัวเนี่ยนะฮะไปส่งที่โรงพยาบาลเพราะอะไร
ตอนแรกทำไมมีอาการไม่ดีมีอาการอาเจียนปวดหงปวดหัว
แล้วก็คุณหมอบอกว่าน้าเนี่ยสมองบวมต้องนอนโรงพยาบาลเพื่อดูอาการ
จากนั้นก็เลยมารู้ว่าโดนทำร้ายแล้วก็มีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิด
นำหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งความกับตำรวจสพโคกสำโรง
แล้วก็ทราบว่า คนที่ทำร้ายเนี่ยนะเป็นนักศึกษาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดลพบุรี
นะฮะแล้วก็รู้ตัวแล้วก็รู้จักชื่อกันจากที่ตำรวจเขาสืบสวนเนี่ยนะฮะ
ก็เลยไปถามผู้ชายในภาพว่าทำไมต้องทำกับน้าเขาแรงขนาดนี้
น้องผู้ชายที่เป็นคนกระทืบตอบมาว่าผมทำไปเพราะว่าผมต้องการจะป้องกันตัว
ก็น้าคุณมาขอเงินผมแต่ผมไม่ให้ผมบอกว่าผมมีผมก็ไม่ให้
แล้วเขาทำท่าเหมือนจะหยิบอะไรบางอย่างจากตะก้าผมก็เลยต้องตอบโต้เพื่อเป็นการป้องกันตัว
แล้วก็ถามว่าคุณเขาสติไม่ดีคุณทำทำไมขนาดนี้คุณตบสองทีก็พอแล้วมั้ง
นะฮะทำไมถึงทำขนาดนี้น้องผู้ชายก็ได้แต่ก้มหน้าไม่ตอบ
นะฮะเอาไปฟังเสียงหลานสาวของผู้ชายที่โดนทำร้ายนะฮะ
เขาได้แค่บอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจเขาน้าชายเราอะคือเขาสติไม่ดี
ไปขอเงินเขาแล้วเขาก็บอกไม่ให้มีก็ไม่ให้
แต่น้าชายเราอะทำท่าจับของในตะก้าเขาก็คิดว่ามีอาวุธ
เขาก็เลยทำน้าเราก่อนทั้งที่เขาไม่ได้ดูเหตุการณ์ตรงนั้นเลยว่ามันมีหรือเปล่า
เขาทำก่อนแล้วเหมือนเขาจะเอาแต่ชีวิตเล่นแต่ตรงศีรษะ
อย่างนี้เลยเรารับไม่ได้ค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมจริงแล้วเนี่ยคนที่โดนทำร้ายเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเขารู้จักนะ
เขาเคยเห็นหน้ากันอยู่แล้วนะฮะคือเขาถึงแม้จะเป็นผู้ป่วยก็จริง
แต่เขา ไม่เคยทำร้ายใครนะอาจจะมีการไปขอเงินบ้างขอขนมบ้าง
แต่ว่าเออแกเป็นคนดีนะแกช่วยพ่อค้าแม่ค้าเก็บกวาดเช็ดถูพื้น
ไม่เคยทำร้ายใครเลยแต่ว่าคนเห็นถ้าเกิดไม่เคยเจออาจจะอุ๊ยกลัวหรือเปล่า
แต่งตัวสกปรกรุงรังแต่แกเป็นคนจิตใจดี
ก็ไม่คิดว่าพ่อหนุ่มนักศึกษาคนนั้นจะทำแกหนักถึงขนาดนี้
ตอนนี้ตำรวจสพโคกสำโรงทราบชื่อทราบตัวของคุณที่ก่อเหตุแล้วก็สอบปากคำนะฮะ
แล้วก็สอบประคำพยานด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะมีการดำเนินคดีกับผู้ที่ก่อเหตุต่อไป
แหมอารมณ์ร้อนเหลือเกินนะฮะ ใช่ค่ะ